สิ่งที่จะต้องทำงานหนักตามบุคลากรทางการแพทย์
ก็คือจุดสุดท้ายของผู้ที่เสียชีวิตก็คือสับปะเหลอ
ตอนนี้หลายพื้นที่ทำงานหนักเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
สับปะเหลอวัดใหม่ตาสุดย่านฝั่งทนค่ะ
บอกว่าใครก็ได้มาช่วยผมทีแทบไม่ได้กลับบ้านเลย
เพราะว่าศพโควิดสิบเก้าพอมาถึงแล้วไม่มีการพักไว้นะคะ
ถึงแล้วต้องเผาเลยออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่

วนแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเผาสี่สิบกว่าศพแล้ว
ไม่ได้พักเลยและตัวเขาเองเนี่ยนะคะสับปะเหลอรายนี้
ยังไม่เคยฉีดวัคซีน
ซึ่งเป็นสับปะเหลอวัดสุทธาวาสหรือวัดใหม่ตาสุดแขวงบุคโล
โพสต์เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมค่ะ
ขอความกรุณาวัดในฝั่งทนช่วยกันเผาหน่อย
วัดที่เผาเตาจะไม่ไหวแล้วสงสารเถอะ
ผมเผามาสี่สิบสามศพช่วยกันหน่อยครับ
อธิบายแบบนี้ก่อนนะคะที่บอกว่าเตาไม่ไหวเนี่ย
เพราะว่าการเผาศพของผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
จะต้องเผานานกว่าปกติสองเท่า
ปกติแล้วเผาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนึกภาพค่ะ
เผาบวกไปอีกอะค่ะศพละหกชั่วโมงอะค่ะ

เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันเลย
ขอบพระคุณอย่างสูงพี่สับปะเหลอใจบุญบอกอีกว่า
เผามาสี่สิบศพใช้ชุดไปแปดชุด
บ้านนี้เพิ่งเผาเสร็จไม่ถึงชั่วโมงตายแล้วอีกศพ
เขาก็โทรมาให้ช่วยเผาอีกไม่ไหวก็ต้องไหวครับ
ถึงตัวเองจะตายก็ไม่ทิ้งหน้าที่จะทำให้ดีในทุกศพ
ทันทีที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณลุงสับปะเหลอเยอะเลยนะคะ
บริจาคถุงมือบริจาคหน้ากากอนามัย
และขอให้คุณลุงดูแลสุขภาพด้วยนับถือในน้ำใจค่ะ
ไปดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ
สอบคอรายงานออกมาค่ะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายจำแนกเป็นติดเชื้อในประเทศค่ะ

ขออภัย เก้าพันสี่ร้อยสามสิบหก ในเรือนจำ
รายค่ะยอดผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศไทยตอนนี้
ผู้เสียชีวิตจำนวนสูงนะคะวันนี้แปดสิบหกศพ
ผู้เสียชีวิตสะสม สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ค่ะ จำนวนผู้ที่หายป่วยแล้วกลับบ้านได้
รายค่ะ วันนี้เองนะคะคุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน
โศกสบคเปิดเผยว่าระยะนี้ผู้ป่วยโควิด
รักษาตัวที่โรงพยาบาลสั้นลง โดยเสียชีวิตเร็วขึ้น
ส่วนแนวโน้มการเกิดโรคติดเชื้อก็ยังสูงขึ้นนะคะ
วันนี้ที่ปฐุมธานีพบผู้ติดเชื้อพุ่งสูงเลย
ทุมธานีนี่ใกล้กรุงเทพมากติดกรุงเทพเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเหมือนกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ค่ะ
พบที่ตลาดไทยที่เดียวเนี่ยนะแปดร้อยกว่ารายค่ะ
สายพันธุเดลต้าด้วยแพร่ได้ง่ายและมีความรุนแรง
พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะหัวหน้าศูนย์
ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงค่ะ
บอกว่ามาตรการลดการเดินทางเร่งรัดการควบคุมโรค
การรักษาการป้องกันโดยสปมซึ่งประกอบด้วยสามเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บังคับใช้มาตรการต่างให้มีความเข้มข้นตามพื้นที่ต่าง
จะตั้งจุดตรวจในพื้นที่เอากรุงเทพนะคะ แปดสิบแปด จุด ปริมณฑล ห้า จังหวัด ยี่สิบ จุด
จังหวัดชายแดนใต้ สามสิบเก้า จุด
ขอให้พี่น้องประชาชนชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็น
ทางศูนย์จะจัดสายตรวจออกดูแลความเรียบร้อยรวมถึงเข้มงวดคนที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด
เพื่อดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรค
เริ่มพรุ่งนี้นะคะเริ่มพรุ่งนี้ตามประกาศสบคและจะดำเนินการต่อผู้ละเมิดมาตรการอย่างเด็ดขาด
สำหรับมาตรการในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะโดยเฉพาะมาตรการที่บอกว่า
ลักษณะคล้ายเคอร์ฟิวอะค่ะห้ามออกจากบ้าน ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสี่ย้ำว่าในสิบจังหวัดที่มีการควบคุมประกาศออกมา ค่ะ
เนี่ยนะคะเป็นการลงโทษแล้วนะคะไม่ได้ขอความร่วมมือค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเป็นไปได้ พยายามไม่ต้องเดินทางข้ามเขต
คืออย่าให้มันเชื้อมันแพร่กระจายออกไปอีกเลยนะคะ
งดการเดินทางที่ไม่จำเป็นนะคะ